ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปช่วยกันตามหาผู้ชายคนหนึ่งนะคะ

แล้วก็ถ่ายรูปน้องชายที่ถูกทำร้ายร่างกายด้วย
พี่สาวเล่าให้ฟังบอกว่า
น้องชายของตนเองอายุยี่สิบสองปีนั่งอยู่ในบ้านดี
มีกลุ่มคนร้ายมาตะโกนเรียกชื่อเล่นชื่อแอ้
ฝั่งน้องชายก็คิดว่าเป็นเพื่อนรู้จักกัน

สิ่งที่เกิดขึ้นคือรุมเข้ามาเลยค่ะ
กรูเข้ามาใช้มีดสปาต้าค่ะมารุมทำร้ายร่างกายน้องชาย
ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะอาการปลอดภัยแล้ว
แต่ก็เจ็บตัวเยอะเหมือนกันนะ
พี่สาวรายนี้ที่เป็นห่วงน้องชายแล้วก็เอาเรื่องราวมาโพสต์
ร้องขอความเป็นธรรมชื่อว่านางสาวขวัญฤดีสุขครี
อายุ ยี่สิบห้า ปี ได้มีการโพสต์บอกว่า
มีวัยรุ่นบุกทำร้ายร่างกายน้องชายโดยใช้มีดฟันแขนด้านขวา
คิ้วซ้ายศีรษะมีแผลชะกันเลือดไหลนองเต็มพื้นหน้าบ้าน
พี่สาวบอกด้วยว่าน้องชายกำลังจะไปฝึกงาน
ได้ทำงานเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มอนาคตใหม่
แต่จู่ชีวิตต้องมาพังเพราะคนที่หลงผู้หญิงจนขาดสติ

นั่นแปลว่าพี่สาวรู้แล้วนะคะว่าเป็นใคร
เพราะบอกว่าหลงผู้หญิงจนขาดสติ
เล่าต่อค่ะทีมข่าวไปตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องที่เกิดขึ้น
ไปสอบถามนางสาวขวัญฤดี
อยู่ที่บ้านโนนชมพูตำบลโพหมักแห้ง
อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล
พี่สาวให้ข้อมูลบอกว่า
เขามีน้องชายชื่อว่านายปัทวีสุกรี่อายุยี่สิบสองปี

นั่งเลือดอาบทั่วตัวค่ะคุณผู้ชม
วันเกิดเหตุเนี่ยสักประมาณสามทุ่มของวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นน้องชายกำลังนอนดูทีวีอยู่ในบ้าน
กำลังจะเตรียมพาลูกชายวัยสี่ขวบเข้านอน
คือน้องชายมีลูกแล้วนะลูกสี่ขวบ
กำลังจะพาลูกชายเข้านอน
จู่ก็มีวัยรุ่นสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันมาจอดที่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งค่ะ

หลังจากนั้นก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งลงมาเลยค่ะ
มาตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้านเรียกชื่อเล่นของน้องชายแอ้แอ้
อยู่บ้านหรือเปล่าเปิดประตูหน่อยมาตะโกนเรียกแบบนี้
น้องชายตอนนั้นก็เข้าใจคิดว่าเป็นคนรู้จักก็เลยตอบกลับไปว่า
อยู่เดินไปไปเปิดประตูเป็นประตูกระจกเพื่อดูว่าใครเรียก
แต่พอเปิดประตูเท่านั้นแหละค่ะฝั่งวัยรุ่นที่ตะโกนเรียกชื่อ
ก็พูดขึ้นมาเลยมึงโทรหาใครมึงยังจะยุ่งกับแฟนกูอีกเหรอ
มึงเก๋าใช่ไหมทีนี้น้องชายพี่สาวเล่าต่อว่า
น้องชายเนี่ยยังไม่ทันได้พูดตอบโต้อะไรเลยนะคะ
ฟันเข้าที่ศีรษะน้องชายหนึ่งครั้ง จนน้องชายเนี่ยเดินถอยหลัง
เพื่อหนีจะเข้ามาในบ้านแล้วก็ ร้องเรียกให้พี่สาวช่วย
แต่วัยรุ่นเนี่ยก็ยังตามมาหาเรื่องสุดท้ายน้องชายก็เดินเข้ามาในบ้าน
วัยรุ่นเองก็เดินเข้ามาในบ้านแล้วใช้มีดอันเดิม
ฟันไปที่ใบหน้าของน้องชายอีกหนึ่งครั้งและเตรียมจะฟันครั้งที่สาม
แต่น้องชายเนี่ยยกแขนด้านขวาเนี่ยขึ้นมา ก็เลยทำให้มือเนี่ยโดนฟันด้วย
ได้รับบาดเจ็บกระดูกแตกและเส้นเอ็นข้อมือขวาขาด
ขณะที่วัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวกำลังทำร้ายร่างกายของน้องชาย
พี่สาวบอกว่าเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยหลบออกไปทางหลังบ้าน
ตะโกนเรียกคนข้างบ้านให้มาช่วยจนกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ตกใจ
รีบกลับไปขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีออกไปนะคะ
ทีนี้วัยรุ่นกลุ่มนี้ที่มาก่อเหตุเนี่ยพี่สาวก็คือนางสาวขวัญฤดีบอกว่า
จริงแล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นแหละ
โดยคนที่มาฟันน้องชายชื่อว่าในฝนอายุยี่สิบสองปี
เป็นวัยรุ่นที่อยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาล
ส่วนสาเหตุ เนี่ยคาดว่าจะเป็นคนนี้นะที่มาก่อเหตุ ในฝนอายุ ยี่สิบสอง ปี
ส่วนสาเหตุพี่สาวคาดการณ์ว่านายฝนบุกมาทำร้ายร่างกายน้องชาย
เพราะมั่นใจว่าสาเหตุเกิดมาจากความหึงหวง
เพราะแฟนสาวของนายฝนนั่นก็คือแฟนเก่าของน้องชาย

เคยแต่งงานกันมีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกชายวัยสี่ขวบ
นายฝนคงระแวงที่เห็นว่าน้องชายเนี่ยยังติดต่อกับอดีตคนรัก
แล้วก็เห็นอดีตคนรักก็คือเป็นอดีตเมียเก่าของน้องชายเนี่ย
เดินทางมาที่บ้านหลังนี้จริงแล้วเขามารับลูก
รับลูกของเขาไปเล่นที่บ้านของฝั่งผู้หญิง
ในฝนคนก่อเหตุเนี่ยก็เลยเกิดอาการระแวงแล้วสุดท้ายก็มาก่อเหตุนี้ขึ้น
ส่วนน้องชายคนเจ็บเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบึงกาฬ
อาการล่าสุดปลอดภัยแล้วนะคะ
แพทย์บอกว่าตอนนี้มีการต่อเอ็นมือขวาได้แล้ว
เดี๋ยวต้องรอดูอาการให้แน่ชัดซะก่อนว่าจะปกติหรือเปล่า
ก่อนที่จะปล่อยตัวให้กลับบ้านต่อไปนะคะ